มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราธานีนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งมาหาแฟนสาวที่บ้านนะคะเกิดมีปากเสียงกัน
ลูกพี่ลูกน้องที่อาศัยอยู่ด้วยกันเป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ
ไม่พอใจว่าทำไมถึงจะต้องทะเลาะกันแบบนี้เป็นห่วงน้องสาวเนี่ยนะคะ
ก็เลยควักปืนออกมาไล่ยิงแฟนของน้องสาว
ตอนแรกไม่โดนนะแฟนกระโดดลงไปอยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน
ตามไล่ยิงต่อจนเสียชีวิตที่ข้างบ้านเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสพเมืองสุราธานีพร้อม
เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปดและแพทย์เวรของโรงพยาบาลสุราธานี
เข้าไปตรวจสอบสภาพศพนายสุริยาแซ่ตันอายุสามสิบปี
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่านายสุริยาถูกยิงจนเสียชีวิตข้างบ้านหลังหนึ่ง
ในซอยตลาดล่าง สามสิบเจ็ด ตำบลตลาด เขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีช่วงดึกเมื่อวานนี้ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงไปถึงเนี่ยนะคะพบศพนายสุริยานอนเสียชีวิตอยู่
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดที่หน้าอกหนึ่งนัด
ใกล้กันนะคะมีหัวกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งหัวเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนที่ชั้นสองพบกระเบื้องกันศาสตร์ระเบียงหน้าบ้านแตกหลายแผ่นค่ะ
โดยนางสาวเกรดกระหนกอินทพัฒน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแฟนสาวของผู้เสียชีวิต
ยังคงอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะพูดคุยกับทีมข่าวเราได้นะคะให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายพดุงวิทย์ทองสำริท
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ก่อนเกิดเหตุนายพดุงวิทย์อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันนี่แหละ

หลังจากนั้นช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุนายสุริยาแฟนหนุ่มของตัวเองเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่บ้าน
แล้วก็มีปากเสียงกันทะเลาะกันในห้องชั้นบน
จนกระทั่งนายพดุงวิทย์ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้อง
พักอาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันค่ะ
ไม่พอใจคว้าปืนออกมาไล่ยิงนายสุริยา
วิ่งหนีตายกระโดดระเบียงชั้นสองของบ้าน
ทะลุกระเบื้องหลังคาลงมาด้านล่างได้รับบาดเจ็บ
แต่ก็ไม่วายนะคะถูกนายพดุงวิทย์
วิ่งตามลงมายิงซ้ำอีกค่ะจนเสียชีวิต
ก่อนที่จะขี่ขับรถนะคะหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งล่าสุดเองตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวน
ติดตามตัวนายพดุงวิทย์ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องเลือดร้อนคนนี้
มาเป็นผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
แล้วก็จะต้องมาสอบถามว่าสรุปสุดท้ายแล้ว
ทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้นะคะ